ก่อนที่จะพาไปถามก่อนทั้งสองท่านคุณผู้ชมด้วยปกตินิ้ว
ว่านิ้วที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นนิ้วหินเคยเห็นไหม เคย ไม่เคย

นิ้วหินจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ

ไม่ใช่นิ้วกระดูกคนคนตายอย่างนี้ไม่ใช่ไหม
คือชาวบ้านก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นนิ้วจริงหรือเปล่า

เป็นส่วนของเล็บเป็นส่วนของลักษณะคือเป็นโคนเล็บเห็นไหมจมูก
อะไรนะเขาเรียกกันจมูกเล็บ นั่นแหละค่ะคนที่เอาภาพเนี่ยมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก จมูกเล็บจมูกเล็บ
ของเขาเนี่ยชื่อว่านายมงคลลุนโสภาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

โอ้โหกลายเป็นที่ฮือฮากันเลยค่ะ

กำนันเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยค่ะ
กำนันตะมนต์เกาะคอเขานะฮะ

พากันไปค่ะไปบุกร่วมพิสูจน์กันนะฮะ
ไปร่วมพิสูจน์ลงพื้นที่
ไปพบนิ้วแหละนี่จังหวะที่มีการเดินทางไปนะคะ
ไปพบว่าเฮ้ยนิ้วเนี่ยมันคล้ายนิ้วคนจริง
จุดที่พบนิ้วเนี่ยอยู่บนเนินใกล้กับศาลพ่อตาแปะ
ที่ชาวบ้านชาวประมงบนเกาะคอเขาที่ตะกัวป่าเนี่ย
ทีนี้ กำนันตำบลเกาะคอเขาบอกว่า หลังจากนี้เนี่ยทางชาวบ้านผู้นำท้องถิ่นจะมีการส่งเสริมตรงจุดเนี้ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาต่อไป
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาร่วมตรวจสอบว่า
นิ้วที่เราเห็นว่ารูปภัณฑ์สันธารถ้าเกิดว่าดูภายนอกเนี่ย
มันเหมือนนิ้วเนี่ยมันใช่นิ้วจริงหรือเปล่า
นะคะเออแต่ก็ดีนะ
กลายเป็นจุดเช็คอินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของพี่น้องชาวอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
แต่ไปแล้วก็อย่าเอามือไปลูบมันเนอะ
ไม่มีใครเอาผ้าสีไปผูกนั่นแหละที่เป็นห่วงนี่แหละ

แล้วมันก็จะไม่เห็นร่องรอยที่มันควรจะเห็นอยู่เนอะ
เออนะครับ ต้องนั่งเรือไปบุกพิสูจน์เนี่ย